จะเจอประเด็นเรื่องของดราม่านะครับบอกว่าเป็นการทำจิตอาสา
เพื่อเป็นการสร้างภาพแต่ว่าพวกเขานั้นก็ไม่ย่อท้อครับ
เดินหน้าทำความดีต่อไปอย่างคุณหม่ำจกมกนะครับ
นักแสดงตลกวันนี้ก็ทำอาหารไปแจกให้กับประชาชนตามท้องสนามหลวงครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาของวันนี้นะครับนักแสดงตลกอย่างเพชรทายวงคำเหลา
หรือว่าหม่ำจกมกควงภรรยาคือคุณมดเอ็นดูวงคำเหลานำปลาร้าสับที่ลงมือทำเอง
พร้อมกับข้าวเหนียวหมูยอไปบริการให้กับประชาชนบริเวณซุ้มมิราเคิล
ที่บริเวณท้องสนามหลวงครับซึ่งทั้งคู่บอกว่ารู้สึกดีใจที่มาเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าและอยากฝากให้ทุกคนน้อมนำคำสอนของพระองค์ท่านมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต
เราได้มาอยู่ตรงนี้ก็ ผมว่าคงจะเป็นความดีที่เราได้ทำดีที่สุดแล้วครับ
ผมก็ยกมือไหว้ทุกวันที่ที่ตอนเช้าดูข่าวดูอะไรก็ยกไหว้ทุกวัน
ดีใจที่ได้มีส่วนร่วม ครับ
ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เพื่อท่าน
แล้วผมก็ได้เอาพระองค์ท่านคำของของท่านมามาทำอยู่ทุกวันนี้ครับ
ผมว่าพระองค์ท่าน ได้บอกตั้งแต่ผมยังเล็กๆอยู่แล้ว
บอกว่าพอคำว่าพอคือว่า กินพอดีคำ
ไม่ต้องไปกินหลายๆคำหรอกกินให้มันพอดีคำของเรา
ท่านก็บอกมาตลอดอยู่แล้วผมว่าพระองค์ท่าน เป็นสุดยอดของพระมหากษัตริย์แล้ว
ในโลกนี้ ไม่มีครับพระองค์เดียว ขอบอกว่ามีพระองค์เดียวครับ
ท่านอาจจะรับไม่ได้ผมก็ยังรับไม่ได้อยู่เลยตอนนี้
ก็อยากให้ทำใจให้สบายทุกอย่างก็ต้องดำเนินต่อไป
แต่พระองค์ท่านไม่ได้ไปไหนนะครับพระองค์ท่านอยู่ในใจเราตลอดอยู่แล้ว
ขอให้ทุกคนยึดถือคำสอนของพระองค์ท่านไว้ตลอดแล้วจะอยู่ดีกินดีครับ